ก่อนจะคุยข่าวกันข่าวนี้นะครับถามคุณผู้ชมถามน้องก๊อฟน้องปุ้ยก่อน
รู้จักจันฮาวหรือจันห้าวไหม

คือมันเป็นอุปกรณ์ล่าสัตว์ครับ
มันทำจากปืนฮะจะเป็นปืนสั้นหรือปืนยาวแล้วแต่คนทำ
แล้วเขาจะมีสายรัดเนี่ยนะรั้งเนี่ยฮะ
รั้งมาที่ไกลปืนแล้วไปติดตามต้นไม้แบบนี้
คือถ้าสัตว์เดินมาเกี่ยวปั๊บเป็นลั่นปุ้ง
สัตว์ตาย แล้วถ้าคนอะ

นครนายกปุ้ยโดนคนจริงนี่นะฮะ
แต่ดีแค่เจ็บ นะฮะ นะ แค่เจ็บนะคะ
นางใกล้รุ่งวงเจริญอายุสี่สิบหกปีนอนอยู่บนแคร่แบบนี้นะครับ
ในพื้นที่หมู่สิบสองตะบนเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
หลังจากถูกจันห้าวหรือจันฮาวเนี่ยนะฮะ
แล้วแต่บางพื้นที่จะออกเสียงเป็นอุปกรณ์ที่
พรานป่าใช้ดักสัตว์ลั่นใส่ขาขวาของเธอหนึ่งนัด
แล้วก็ใต้เข่าสามนัดลองคิดดูนะครับ
นางใกล้รุ่งเล่าบอกว่าเดินไปตัดใบตอง

แล้วก็เดินตามเส้นทางที่เคยเดินนั่นแหละ

มันไม่ทันมองว่ามีใครเอาไอ้จันห้าวเนี่ย

เพราะว่าปกติจะมีไม้กั้นนะครับแต่ที่โดนครั้งนี้มันไม่มีไม้กั้นนะครับ
ไม่มีสัญญาณเตือนเอาไว้ว่างั้นเถอะ
จึงถูกจันห้าวลั่นเข้าใส่ขาจนบาดเจ็บแล้วก็พากันลงจากเขาไปขอความช่วยเหลือ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ไปดูจุดที่จันห้าวปักอยู่นะครับที่กอไผ่นะเป็นเป็นกอไม้ไผ่หนึ่งกระบอก
มีความยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง เมตรครึ่ง และเจ้าหน้าที่ยังไม่รู้ว่าในพื้นที่ตรงนี้มันมีอีกหรือเปล่าล่ะ
ไอ้จันห้าวเนี่ยไปติดไว้ตรงไหนอีกหรือเปล่ากลับดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
คุณผู้ชมครับจันห้าวเป็นอุปกรณ์ล่าสัตว์นะครับ ที่ผิดกฎหมาย ทั้งกฎหมายอุทยานและกฎหมายอาวุธปืน
หากพบว่าใครนำไปติดตั้งนะครับจะถูกจับกลุ่มและดำเนินคดีนะครับอย่าไปทำนะครับ